วันนี้มาคบูชาหลายคนตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน
แต่เช้าใส่บาททำบุญหลายคนหวังแต่จะทำบุญนะคะ
เมื่อเช้ามีคนทำบาปเฉยเลยที่มุกดาหารค่ะ
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่ประกบคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันแล้วกระชากระเป๋าคุณยายค่ะ
คุณยายเนี่ยล้มกลิ้งถลายไปกับพื้นเลยนะคะ
คนร้ายก็ขโมยกระเป๋าล้มกลิ้งเหมือนกันแต่ลุกเร็วกว่าคุณยาย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
นี่ค่ะฟ้าสว่างโร่เลยหกโมงครึ่ง
คุณยายบอกกำลังขี่จากวัดจะกลับบ้านเพราะไปทำบุญมาเนี่ย
ก่อเหตุแบบนี้แล้วก็เนี่ยขี่หนีไปเลยนะ
คุณยายนอนกองบาดเจ็บอยู่กับพื้นแบบนั้นนะคะ
รถก็ขับผ่านไปผ่านมาเห็นอยู่เหมือนกัน คนร้ายเนี่ยลักษณะนะคะ
เป็นวัยรุ่นสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมหมวกกระน็อกเต็มใบสีแดง
ขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีออกแดงอะนะคะดำแดง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบนถนนทางหลวงชนบท
สามศูนย์ศูนย์สามระหว่างบ้านทรายใหญ่บ้านบางทรายน้อยค่ะ
ตรงโค้งหน้าวัดบางทรายใหญ่นี่คือปล้นหน้าหน้าวัดเลยนะ
อ่าก็เนี่ยขี่มาประกบคุณยาย
คุณยายคือนางวารินพรมดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นชาวตำบลบางทรายใหญ่ชาวมุกดาหารเนี่ยแหละค่ะ

ก็ตอนนั้นเนี่ยยายกำลังจะกลับบ้าน

ถึงจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านยายสองร้อยเมตรเอง
เห็นแล้วล่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่ประกบด้านข้าง

ที่ไหนได้มันขี่มาประกบแล้วกระชาก

คนร้ายก็ได้เงินในกระเป๋าไปหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีเอกสารมีสมุดธนาคารมีบัตรประชาชนด้วย
ออกมาจากบ้าน เขาไปฝากของไป
วัด ก็ออกมา พอดีออกมาก็ถึงหน้าวัด มันก็มาเลย มา ค่ะ มาก็แซงมาทางข้างยายยายเอ้ามันคือแซงยายเหรอ เกลือกับซีอิ๊วขาว
มามันมาตรงยายมันก็ ชากเลย ยายก็ล้มลงเลย มันมันมันล้มด้วยไหมครับยาย ล้ม มันก็ล้มเหมือนกัน
คุณยายบอกโอ้โหอยู่มาเจ็ดสิบเอ็ดปีไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเอง
เพราะว่าถนนที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้เป็นถนนเปลี่ยว
เวลาก็เป็นเวลากลางวันฟ้าสว่างแจ้งขนาดนี้
แล้วอยู่หน้าวัดอีกแล้วคุณยายแกก็ใช้เส้นทางนี้กลับบ้านเป็นประจำ
ก็เลยอยากจะเอามาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถใช้ถนนด้วย
ก็ตำรวจร้อยเวรและชุดสืบสวนตอนนี้ก็เตรียมตัวลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็
แกะรอยคนร้ายจับตัวมาให้ได้นะคะ ค่ะ